ค่ะ คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปแอ่วเจียงใหม่กันหน่อยเจ้า ไปเจ้า
นี่ปกติเนี่ยใบของต้นโพสีอะไรคะ
สีเขียว สีเขียวแล้วก็เวลาเขาแก่ก็จะเป็นสีทองทองเหลือง
แล้วจะบอกว่าต้นโพที่จะพาไปดูนะคะแตกไปเป็นสีเหลืองทองอร่ามทั้งต้นแบบนี้
คุณดูสิมันเป็นเรื่องแปลกไหมสำหรับดิฉันเนี่ยแปลก
สำหรับดิฉันที่ฉันไม่เคยเห็นนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เห็นต้นโพสีเหลืองอร่ามทองแบบนี้
แล้วคุณดูนะจังหวะที่ ลมมันพัดมาใบไม้มันค่อยร่วงหล่นลงมา
โอ้โหเป็นภาพที่นักท่องเที่ยวบอกว่าหาดูได้ยากมาก
กลายเป็นปรากฏการณ์แต่ลึกไปกว่านั้นค่ะ
เห็นที่โคนไหมคะผ้าสีสีค่ะถูกเอาไปผูกไว้แล้วนะคะ
แล้วจะบอกว่าชาวเชียงใหม่เขาเชื่อนะคะว่าต้นโพเนี่ยมีเทวดาอารักษ์สิงสถิตอยู่
มีการนำผ้าแพร่ผูกไว้รอบโคนต้น และคุณคะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ
มีคนเนี่ยเคยไปขอโชคลาภปรากฏว่าปุ๊บปั๊บรับโชคมาแล้วนะจ๊ะ
หลายต่อหลายคนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วบรรดาคนที่ นิยมตัวเลข
ก็มักจะไปเก็บใบโพที่ร่วงหล่นมาเป็นใบนำโชค
เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะแม้จะมีต้นโพอยู่ริมคูเมืองหลายต้นแบบนี้
ก็คือริมคูเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ แต่นักท่องเที่ยวบอกว่าที่เห็นชัดเนี่ย
มันก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้แหละเป็นจังหวะดีนะคะ
ใครที่ไม่เคยเห็นก็ไปได้ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ
เศรษฐกิจในท้องที่เขาจะได้สะพัดด้วย ค่ะนอก